Miss International Thailand เวทีค้นหาสาวงามตัวแทนคนรุ่นใหม่
เข้าร่วมประกวด Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่น ใครคือคนต่อไป
เสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้รู้กัน
โปรดติดตามตอนต่อไป